ตอนนี้คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
อยู่ในสายกับเราสวัสดีฮะท่านเลขาครับ

ครับ สวัสดีครับ คุณสุภาพคุณภาคภูมิครับ สวัสดีครับ
ครับ ตัวเลขที่ออกมาณขนาดนี้ ค่ะ
มากกว่าที่ประเมินหรือน้อยกว่าที่พรรคประเมินครับ

แต่คิดว่าใกล้เคียงกับที่พักวางประเมินไว้ในเบื้องต้น
ครับ คืนนี้หลังจากเห็นตัวเลขแล้ว
จะมีความเคลื่อนไหวต่อสายพูดคุยอะไรกันหรือยังครับ
ก็เดี๋ยวขอให้ตัวเลขนิ่งสักครู่หนึ่งนะครับ
ขณะนี้เรากำลังเช็คตัวเลขทั้งในตัวเลขที่รายงานจากทางกกตนะครับครับ
แล้วก็ดูตัวเลขในพื้นที่ที่ยังนับกันยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะครับ
เพราะตัวเลขบางพื้นที่บางเขตก็ยังสวิงกันอยู่

แต่ยกหูคุยกันคืนนี้ใช่ไหมครับ
พอคะแนนออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะ
แต่เดี๋ยวทางฝ่ายบริหารของพรรคก็จะนั่งหารือกันนะครับนะฮะ
แล้วก็ผมคิดว่า เมื่อคะแนนนิ่งนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ

จะยกหูหาพักไหนเป็นพักแรกคะ
ก็เดี๋ยวคงจะต้องดูนะครับ
ขณะนี้ก็เห็นเป็นโครงกันอยู่บ้างนะฮะ
ที่จะเห็นว่า มันมี ห้าหก อันดับแรกเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มที่จะต้องนั่งหารือกันนะครับ

เพราะหนึ่งเป็นใครยังไม่รู้นาทีนี้เลยนะครับนะฮะ
ว่าหนึ่งจะเป็นใครณขนาดนี้นะครับ
ก็ต้องขอดูครับว่าว่าอันดับหนึ่งจะเป็นใครนะฮะ
แล้วก็ค่อยว่ากันตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นครับนะฮะ
สนทิรัฐที่บอกว่าพลังประชารัฐขอรอให้คะแนนนิ่งก่อนเนี่ย
หมายถึงว่าให้กรกตประกาศอย่างไม่เป็นทางการออกมาก่อนหรือว่ายังไงครับ
ก็เดี๋ยวพอเห็นคะแนนกกตชัดเจนนะครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามต้องดูที่คะแนนกกตนะฮะ
หลัง จากคะแนนนิ่ง แล้วเนี่ย เพราะนั่น คือคะแนนที่
พลังประชารัฐจะเปิดโอกาสให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาลก่อนหรือ แข่งขันตั้งรัฐบาลพร้อมกันเลยครับ
ก็ต้องถามครับอันดับหนึ่งนี้หมายถึงอะไร นะครับครับ
หมายถึงเขตมากที่สุด หรือหมายถึงคะแนนรวมทั้งประเทศมากที่สุด นะครับ อ๋อ
ครั้งนี้จะแตกต่างจากทุกครั้งนะครับ
อันดับหนึ่งก็ต้องมาดูว่าคะแนนรวมมากที่สุดหรือเขตมากที่สุดนะครับ
จะใช้เกณฑ์ไหนเป็นเกณฑ์ตั้งต้นนะครับ
อย่างที่ท่านหัวหน้าพักได้ให้สัมภาษณ์โดยต่อเนื่องนะครับ
ครั้งนี้ผมคิดว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ พรรคการเมืองที่สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ
แล้วก็มีเสียงรวมกันมากกว่าสองร้อยห้าสิบเสียงนะครับ
คือจุดเริ่มของรัฐบาลที่ต้องพูดคุยกันนะครับ
คุณสนทิรัฐที่สื่อความหมายออกมาอย่างนี้หมายความว่า
เราต้องไปดูจำนวนรวมของผู้ลงคะแนนให้พักการเมืองแต่ละพักด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ดูแค่ว่าเขาได้สอสอเขตเท่าไหร่
ครับพรรคพลังประชารัฐคงดูทั้งสองด้านนะครับดูเรื่องจำนวนสสเขตเป็นเรื่องหนึ่ง
แต่ด้วยเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยได้มองว่าคะแนนทุกคะแนนไม่ตกน้ำ
ก็หมายความว่าหากว่าคะแนนรวมของพรรคใดมีคะแนนรวมมากที่สุด
นั่นหมายถึงความนิยมของพี่น้องทั้งประเทศนะครับมีคะแนนรวมเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ต้องมาพิจารณาในการ
ที่สุดกับพรรคที่ได้คะแนนรวมมากที่สุด เดินหน้าตั้งรัฐบาลแข่งกันไปพร้อมกันถูกไหมครับ
ก็ยังไม่ถึงจุดนั้นครับขอผมดูคะแนนอีกนิดหนึ่งนะครับ
ก็คงอีกไม่นานแล้วครับคงจะตอบได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ
ท่านสนธิรัตน์ครับ แหมด้วยความเคารพนะขออนุญาตถามจริงๆ
สมมุตินะถ้าพลังประชารัฐ ได้สสเขตแล้วก็คะแนนรวมเนี่ย
น้อยกว่าทั้งคู่เนี่ยแต่ยังยืนยันจุดเดิมเรื่องการ
ใครจับคั่วตั้งรัฐบาลได้ก่อนถือว่าได้เป็นรัฐบาลอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าใครที่ดำเนินการจะอย่างไรก็ตาม
และมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
ใครจะเดินก่อนหน้าก่อนหลังเนี่ยคนที่ชนะที่หนึ่งย่อมมีพลังในการเจรจา
เป็นคนแรกอยู่แล้วโดยหลักการนะครับ แต่ว่าการเจรจานั้นถ้าเจรจาจบมันก็จบนะครับ ครับ
แต่ถ้าเจรจาไม่จบเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกัน
และผมเชื่อว่าพรรคร่วมก็คงคงมีโอกาสพูดคุยทั้งสองด้านนะครับนะฮะ ครับ อืม ครับ อืมค่ะ อ่า
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้คุยอะไรกับคุณสนธิรัตน์หรือคุณอุตมะหรือยังครับ

ผมผมยังยังขอว่ายังไม่ได้คุยกันเป็นทางการนะครับแต่ท่านก็รู้สึกว่า ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่ให้ความไว้วางใจนะครับที่ กับทางพรรคเนี่ยนะครับ
ผมว่าไม่ว่าท่านหรือว่าผู้บริหารพรรคทั้งหมดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราขอบคุณพี่น้องประชาชนณขณะนี้นะครับ
คะแนนมาถึงขนาดนี้ ถือว่าพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจพรรคพลังประชารัฐ ได้อย่างได้อย่างเป็นสิ่งที่พรรคเนี่ยรู้สึกตื้นตันครับนะครับ
ท่านสนธิรัตน์ฮะจนถึงณขณะนี้เนี่ย จุดยืนของพลังประชารัฐ ยังสามารถทำงานร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอยู่ได้ไหม
เอ่อขอดูคะแนนครับนะฮะขอดูคะแนนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า หลังจากคะแนนนิ่งนะครับ ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุยกันทั้งหมดนะครับ
แต่ใครจะคุยกับใครอย่างไรเนี่ยก็ต้องให้คะแนนมันนิ่งซะก่อนเพราะว่าผมเรียนอยู่เสมอนะครับตราบใดที่คะแนนไม่นิ่งมันคงอาจจะเร็วเกินไปในการที่ที่จะบอกว่าใครจะรวมกับใครอย่างไรนะครับ
แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีคำว่าผู้จัดการรัฐบาล เป็นคนประสานงานเป็นคนจับคนโน้นคนนี้พูดคุยคนนั้นคนนี้ คราวนี้คุณสนธิรัตน์ทำหน้าที่นั้นใช่ไหมครับ
โอ้ยังไม่ถึงฮะเดี๋ยวค่อยๆคุยกันครับนะฮะก็จริงๆแล้วผมคิดว่าเรามีความสัมพันธ์กันหลายฝ่ายนะครับเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไปครับอย่าไปถือว่าใครเป็นผู้จัดการเลยครับตอนนี้นะครับ
เพราะเขาต้องช่วยๆกันคุยแล้วครับไม่มีแล้วครับผู้จัดการคนเดียวเดี๋ยวนี้นะครับ
คุณสนธิรัฐคิดว่าควรจะจัดการเรื่องฟอร์มทีมรัฐบาลกันให้เสร็จเนี่ยเร็วช้าขนาดไหนฮะ
คือถ้านิ่งแล้วเนี่ยนะครับก็ก็คงจะไปสู่ว่าการที่จะมีพรรคร่วมที่จะร่วมรัฐบาลอย่างไรเนี่ยคงนั้นก็จะต้องคุยกันในใน เรื่องการฟอร์มรัฐบาลที่เป็นรูปธรรมแน่นอนนะครับ
ผมคิดว่าคำว่านิ่งก็แปลว่าตกลงกันได้แล้วก็มีข้อตกลงที่เห็นพ้องต้องกันในเรื่องของนโยบายแนวทางการทำงานรวมถึง การที่พรรคร่วมจะแบ่งงานกันอย่างไรนะครับก็คงจะต้องไปถึงจุดนั้นถึงจะเรียกว่าจบได้จริงๆนะครับนะ ครับ
ควรจะรู้กันเมื่อไหร่ฮะภายในสามวันเจ็ดวันอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งก็รอได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ คงคง
คงตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจบแล้วคงจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจบคงแถลงให้ทราบเองนะครับนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับขณะนี้ ครับ ครับ
ผมคิดว่าอีกสักนิดหนึ่งครับคะแนนยังไม่จบเลยนะครับอีกสักนิดหนึ่งเดี๋ยวคงจะได้เห็นภาพอะไรที่ดีกว่านี้นะครับ

ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมต้องขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณ